ผัวและเมียคู่นี้ก็ห่างกันนะฮะฝ่ายชายก็ยังคงรักลูกนะ

แล้วถึงเวลาก็จะเอาลูกกลับไปส่งปรากฏว่ารอบนี้เนี่ย
ฝั่งเมียเนี่ยนะฮะต้องการจะทวงลูกคืนด้วยความเป็นห่วง
เห็นบอกว่าฝ่ายชายเนี่ยจะเอาลูกไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง
มาถึงปั๊บเกิดเหตุชุลมุนกันชักมีดแทงกันนะครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอสัตหีบ
จังหวัดชนบุรีประมาณตีสองที่ผ่านมานี่เองครับ
ตำรวจสภพลูตาหลวงตรวจสอบพบว่านายมนตรีอายุ สามสิบ
โดนแทงเหนือหน้าอกขวาหนึ่งแผล

เร่งปฐมพยาบาลและส่งรักษาโดยด่วน
คนก่อเหตุนางสาวแตนอายุ ยี่สิบหก เป็นชาวกัมพูชา

ในขณะที่นายเต๋าหรือว่านายสำรวมอายุ
เล่าให้ฟังด้วยอาการยังเมามึนอยู่
บอกว่าตัวเขาและเพื่อนนั่งโก๊งเล่ากัน
จู่เมียเก่าก็คือนางสาวแตนเนี่ย
พาผัวใหม่แล้วก็เพื่อนผู้ชายอีกหลายคนมาหา
จะมาทวงลูกคืนแล้วก็ทะเลาะกัน
ฝั่งอดีตเมียชักมีดมาขู่
นายมนตรีเขาเห็นหวังดีจะมาห้าม

แล้วฝั่งของนางสาวแตนเมียเก่าก็ชิงลูกและหลบหนีไป นี่คือผัวเก่าเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ
จิรายุทธ์ครับ ได้พูดคุยเพิ่มเติมกับในเต๋า
เขาบอกว่าตัวเขากับอดีตเมียก็คือนางสาวแตน
อยู่กินกันก่อนหน้านั้นมีลูกสาวสองคน
คนโตห้าขวบคนเล็กสองขวบ
แล้วก็เลิกรากันไปได้ปีกว่า
ที่ผ่านมาแม้ว่าสถานะความเป็นผัวเมียจะสิ้นสุด
แต่ความเป็นพ่อและเป็นแม่ยังต้องรับผิดชอบลูกกันต่อ

วันไหนว่างจะไปรับลูกสาวมาเที่ยวที่บ้าน
ก่อนเกิดเหตุเขาเนี่ยทะเลาะกับนางสาวแตน
จนถึงขั้นที่ว่าแตนเนี่ยเอาเขาไปโพสต์ด่า

แต่ตัวเขาเองไม่ได้ตอบโต้อันนี้ในเต๋าเล่านะครับ
จนกระทั่งช่วงเย็นไปรับลูกสาวคนโตห้าขวบมาเล่นที่บ้าน
แล้วบอกให้เพื่อนเนี่ยแชร์โลเคชั่นไปให้แตนหน่อย
เพื่อที่ว่าเดี๋ยวแตนจะได้มารับลูกกลับไป
แต่จู่ก็ไม่คิดว่าฝั่งนู้นเนี่ยจะมาพร้อมกันกับพวก
แล้วมีหนึ่งในนั้นเข้ามาต่อยเพื่อนเขา
แล้วก็เกิดเหตุตะลุมบอลจนเพื่อนเขาโดนแทง
อันนี้คือคำให้การของในเต๋าผัวเก่าของแปนฮะ
เขาบอกเขาจะพาพวกมารุมที่บ้านผมครับผมก็พา
เลยครับเอาของออกจากบ้านไปเลยครับ เรื่องที่ทะเลาะกันเขาบอกแล้วว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร ไม่รู้เหมือนกันครับอยู่ดีเขาก็พาพวกมาเลยครับ
อัพเนี่ยได้คุยกับ เมียเก่า ของในเต่าด้วยนะครับ
เธอบอกว่าเมื่อวานนี้ต้องการลูกคืน
แล้วก็ขู่ว่าจะพาลูกหนีไประยอง
คืออยู่ที่ชนบุรีแล้วทำไมต้องพาไประยองด้วย

เธอก็เลยพาแตนไปด้วย

แล้วยืนยันว่าไม่ได้ชวนคนอื่นไป

ซึ่งตัวเธอเองแล้วก็แตนก็ถูกลุกหลงด้วยครับ

เพราะว่าเขารู้กันเขารู้กันอยู่แล้ว

เราไม่ได้พาผู้ชายไปทำร้ายแฟน

แต่ว่าหนูไปรับลูกแล้วหนูก็ออกมา
ปีแล้วค่ะพี่แต่เหมือนก็เหมือนก็ยังไม่ขาดติดต่อกันอยู่ตลอด
เพราะว่าน้องก็ต้องมีพ่อต้องอะไรอย่างนี้ไง

ซึ่งเมื่อวานเขามารับลูกเราก็ไปรับลูกคืนเฉยแค่นั้นเอง
เขาเอาประมาณนั้นก็ได้
ประมาณนี้ไม่ได้มีเราไม่ได้พาใครไปทำร้าย ไม่

แค่ต้องการลูกคืนอันนี้คืออดีตเมียนะฮะ
ที่ไปพร้อมกับเพื่อนเพื่อจะไปทวงลูกคืน
แล้วเพื่อนของเธอที่ชื่อแตนนั้นก็โดนแทงด้วยอะนะ
นายวรินทรครับอายุ๒๑
ฝั่งของอดีตเมียบอกว่าตัวเขาเองก็บาดเจ็บ
เพราะว่าตัวเขากับน้องอีกคนหนึ่งไม่ได้เข้าไปหาเรื่อง
แต่เห็นว่าแตนแฟนของเขาเนี่ย
จะเข้าไปพร้อมกับแอน

แล้วมีเรื่องชกต่อยกับเพื่อนของในเต๋า

แล้วจู่ในเต๋าเนี่ยเข้าไปถีบรถมอเตอร์ไซค

จากนั้นใช้มีดแทงจนแฟนบาดเจ็บ

และยืนยันว่าไม่ได้เป็นฝ่ายที่แทงอีกฝ่ายหนึ่งก่อนครับ
มือเปล่า ก็พอแฟนผมโดนแทงปุ๊บผมก็วิ่งเข้าไปต่อยเขาเลยคนชื่อเต่า
แล้วก็แทงสวนมาโดนหน้าอก แล้วก็โดนช่วงแขนก็คือตอนนั้นเขาแทงมั่วเลยพี่ แล้วก็มีน้องผมเข้าไปช่วยผมอีกคนนึง แล้วก็พวกเพื่อนๆเขาแหละ

ตอนนี้ในทางคดีตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหากับใคร
เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็ยังเล่าเหตุการณ์ไม่ตรงกันนะครับ
เดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แล้วสอบปากคำทั้งสองฝ่ายอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยคือในเต๋าก็บอกว่า
อดีตเมียจะมาเอาลูกแล้วพาพวกมาแล้วก็มาแทงเขา

แต่ว่าในฝั่งของอดีตเมียบอกว่า
ก็แค่ต้องการไปเอาลูกคืนเฉยแล้วไปกับเพื่อน
แล้วกลายเป็นว่าเพื่อนเธอต้องมารับมีดแทนอะไรแบบนี้
เขาเริ่มก่อนนึกว่าจะจบแล้วก็ยังไม่จบ
อีกมันเลยชุนละมุนไปหมด คุณผู้ชมครับเข้าใจ
เพราะตำรวจเองก็งงเหมือนกันเพราะต่างฝ่ายต่างให้
ข้อมูลไม่ตรงกันฮะ